ซึ่งตรงนี้เราได้เปรียบเหมือนที่พีชบอกนะครับ
ว่าเราน่าจะได้เหรียญเป็นกรอบเป็นกรรม

ซึ่งทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้ว
คือตัวเลขที่จะคว้าเหรียญเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าสถิติเดิม
แล้วคู่แข่งไม่แข่งแล้วเราจะได้เหรียญโดยง่าย

แต่ผลดีในเรื่องนี้มันก็ต้องมีบ้าง
ผลเสียต้องถามว่าชาติที่เขาพักไปเนี่ย

ต้องถามคนที่รู้เรื่องยกน้ำหนักเป็นอย่างดีนะครับ
ก็ต้องคนนี้เลยเสียยอดพลตรีอินทรัศน์ยอดบังเตยนะครับนายกกิติม
การแบนเก้าชาติหนึ่งปีครับเสียยอดครับ
โอกาสของไทยได้เหรียญรางวัลเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้า
ถ้านับเฉพาะล่าสุดตอนนี้ก็จะมีการแข่งขันคือ
แชมป์โลกพฤศจิกายนเอเชียนเกมนะครับปีหน้า
แล้วก็ยุโรปิกเกมปีหน้าเหมือนกัน
ครับคือการแบนเนี่ยนะฮะ

ลงไปลงทันตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมไปถึง สิบแปด ตุลาคมปีหน้า
แต่ว่าถ้าประเทศใดเนี่ยมีการควบคุมการใช้สารต้องห้ามอย่างดี

ดังนั้นในในเอเชียเนี่ยเราก็ยังมีการแข่งขัน
คือในชิงแชมป์โลกที่ไอ้สหรัฐอเมริกาเนี่ยแน่นอน แล้วนะครับ ค่ะ
ว่าเก้าประเทศนี้ไม่สามารถส่งเข้าแข่งขันได้
ก็อยู่ที่การควบคุมของแต่ละชาติแต่ละชาติ
ชาติเก้าชาติเป็นชาติที่ใหญ่นะฮะถูกยกน้ำหนัก
แต่ว่ามันเกิดความไม่เป็นธรรมเนื่องจากว่าใช้สารกระตุ้นมาก
แล้วเราก็สังเกตว่าบางคนทำลายสถิติมากเหลือเกิน
จนทั้งว่าคนอื่นไม่สามารถทำลายสถิติได้เนี่ย
เพราะว่าคนธรรมดาไม่สามารถทำได้นอกจากว่า
และสารกระตุ้นคณะเอกนั่นคือสิ่งที่
ดำเนินการให้ตรวจย้อนหลังสองปีตามที่เราทราบมานะครับ
มันยังมีอยู่หลายประเทศที่เก่ง
ครับ นะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือ อุซเบกิสถานหรือว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือไต้หวันซึ่งเพิ่งทำลายสถิติโลกไปนะครับ ตรงนี้แต่ว่าถามว่า เราพร้อมแค่ไหนมีความหวังแค่ไหน เราก็เตรียมนักกีฬาของเราไปเต็มที่นะครับนะฮะเพราะว่าเราก็เคยได้เหรียญโอลิมปิกมาตลอดเวลาอยู่แล้วครัค่ะบผมครับครับ เอ่ ค่ะ
เรื่องของการยื่นยื่นอุทธรณ์นะครับเสียยอดครับ
คือกระบวนการมันคือยังไงครับหมายความว่าที่จะต้องมีการตรวจสอบหลังจากนี้
แล้วที่บอกว่าถึงจะมีโอกาสกลับมาเร็วกว่ากำหนด

คือเหมือนกับว่าแต่ละชาติจะต้องทำยังไงครับขั้นตอนหลังจากนี้ครับ

ขั้นตอนคือนี้ครับคือทุกชาติที่โดนโดนแบนไปนี่นะฮะเขาได้ร้องศาลโลกไปเรียบร้อยหมดแล้ว และศาลโลกให้ดำเนินการ เป็นไปตามที่คณะกรรมการบริหารของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาตินี่นะครับดำเนินการ ครับ
สินนะฮะซึ่งเราได้ตัดสินกันเมื่อ

ที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
เมื่อสองสามวันเองที่ผมเดินทางไปประชุมที่โรมาเนียมานะครับที่บูคาเลส

บอกว่าภายในสี่เดือนหลังจาก

อีกทีว่าบรรดาเก้าชาตินี้มีการทบทวน ทบทวนการดำเนินการ ควบคุมการใช้สารต้องห้ามอย่างไรบ้างนะครับ
ถ้าหากว่าได้ผลถ้าเขารายงานดีมาต่างๆหลายแหล่มามีการตรวจสอบทุกเดือน

คำสั่งว่าจะแบนอย่างไรออกมาก่อน
ถ้าแบ่งอย่างไรออกมาก่อนแล้วเนี่ยเราเห็นภาพตรงนั้นแล้วเนี่ย
ก็ชาติอีกเก้าชาติก็สามารถที่จะ
ดำเนินการอุทธรณ์ได้แต่ต้องผ่านสี่เดือนไปแล้วครับถึงจะอุทธรณ์ได้ครับ อ๋อ
คือต้องหลังจากสี่เดือนนี้ไปถึงจะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้
แล้วก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะสามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าด้วย
เอาละครับในช่วงช่วงท้ายนะครับเสียยอดพูดถึงซะหน่อยแล้วกันครับคือ
คือผมอยากทราบว่าเรื่องของสารต้องห้ามกับสารกระตุ้นเนี่ย
คือเขาจะมีการวินิจฉัยยังไงในในเมื่อคือเรื่องสารต้องห้ามเนี่ยคือมันมันมีมันมีตัวสาร
แต่ว่าอาจจะอยู่ในยาที่ใช้ในการรักษาอาการป่วยการบาดเจ็บของนักกีฬา
เขาจะยื่นเรื่องในการอุทธรณ์เขาจะพิจารณาไงว่า
อันนี้คือคุณอุทธรณ์ไม่ได้แล้วต้องรับโทษนะครับ

บาดเจ็บที่เข่านะครับ ค่ะ แล้วแล้ว

น้องเมย์ไปนะครับ
ใช้ได้ ซึ่งงานเหล่านี้นะฮะแพทย์ทางกีฬาเนี่ยจะรู้เรื่องดีครับเพียงแต่ว่าเรามีเอกสารติดตัวหรือไม่แค่นั้นเองครับผมครับ อ๋อโอ เคงั้น แสดงว่าเรื่องนี้เคลียร์แล้ว อืม ค่ะ
อย่างน้อยชักเก้าชาติเสียประโยชน์สี่เดือนแล้ว
ส่วนจะหายผลที่เสียยอดบอกว่าถ้าจะมีใบรับรองแพทย์ในกรณีอะไรก็ตาม
ฐานมาแสดงให้เห็นว่านี่คือการใช้ยาแบบไม่ได้ตั้งใจ ครับเอาละครับต้องต้องขอบคุณเลยนะครับแบบนี้ ไม่
ครับ ใช้ในการที่ว่ากระตุ้นเลยล่ะ เราใช้คำว่ากระตุ้นเลย ล่ะ นะฮะ เมื่อเปิดเข้ามาก็ออกสารกระตุ้นครับดังนั้นขณะนี้เก้าชาตินี้ก็ ที่จริงก็พูดกันทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าลงลงลงลงคะแนนโหวตนี่เอกฉันท์นะครับลงโทษเนี่ย อ่าทำให้คุณแข็ง แรงขึ้น ว่างั้นเถอะ ครับ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ครับ อืมอ่าก็แสดงว่าชัดเจนไปขั้นตอนแล้ว ต้องมี การตรวจสอบก่อนนะครับเอาละครับค่ะ ครับผมครับ
ทิ้งท้ายสักนิดนึงแล้วกันนะครับฝากถึงแฟนกีฬายกน้ำหนักไทยหน่อยนะ

แต่ว่าเราทำงานอย่างหนักเพื่อสถิติที่ดีขึ้นแน่นอน

ครับอย่างนายกมหาดไทยไม่เคยทำให้พี่น้องชาวไทยผิดหวังนะครับ
กรุณาติดตามงานของยกน้ำหนัก
เราก็จะพบผลงานของยกหนักตลอดเวลาครับ
เราใช้ภาษีอากรราษฎรดังนั้นพี่น้องชาวไทยโปรด
ได้เข้าใจว่าเราทำเพื่อชาติครับดังนั้น

เราพร้อมจะทำงานกับชาติครับ ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับเสี่ยยอดครับ ครับผมครับสวัสดีครับ